คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่คู่รักซุปตากันบ้างดีกว่า

คุณแม่ของเราพี่อ้ำพัชราภากับไฮโซโพก
ริงอันนี้ แล้วเสียงไฮโซโพกนะอ้อนสูตรคุณ

แต่อันนี้กลับมาแล้วนะแล้วอยู่เมืองไทยนี่อยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วยิ่งไฮโซโพกประสบอุบัติเหตุแขนหัก
ก็มีพยาบาลอย่างคุณพี่อ้ำนี่แหละค่ะดูแลข้างกายอยู่ไม่ห่าง

ถูกต้องล่าสุดนะคะเจอตัวพี่หนิงปณิตา
ผู้ร่วมทริปนี้ก็มายืนยันอีกเสียงว่าทริปนี้เนี่ยนะ
ไฮโซโพกดูแลทุกคนดีไม่แค่เฉพาะสาวอ้ำเท่านั้น
ส่วนสถานะคู่นี้เรียกแฟนได้หรือยัง
พี่หนิงเขาก็โบ้ยให้ไปถามสาวอ้ำเอง
แต่เจ้าตัวในฐานะเพื่อนก็ลุ้นให้สมหวังสักที
เพราะว่าแค่ได้เห็นเพื่อนมีความสุขก็ดีใจแล้วค่ะ
แล้วคุณพุกดูแลคุณอ้ำดีไหมคะ?
ดูแลดีทุกคนไม่ใช่ดูแลคุณอ้ำดีคนเดียวค่ะ
ถ้าถามหนิงเหรอคะ ก็ดีค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล
เพื่อนรักใครเพื่อนโอเคกับใครเราก็รักแล้วเราก็โอเคกับคนคนนั้น
สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็คือเพื่อนเป็นคนตัดสินใจ

อันนี้ไม่ทราบนะคะอันนี้เดี๋ยวคุณรอถามคุณอ้ำเวลาออกงานนะคะ
นิงก็ลุ้นทุกครั้งค่ะแล้วก็อยากเห็นอยากเห็นเพื่อนมีความสุข
สำคัญที่สุดคือจะอะไรก็ได้ขอให้เพื่อนมีความสุขค่ะ
ไม่มีหรอกค่ะยังไม่ได้ยินค่ะยังไม่ได้ยินนะคะ

เป็นแฟนแล้วหรือยังต้องเก็บไว้ถามแม่อ้ำคนเดียวเท่านั้น
ก็จะเป็นคนที่ตอบได้ชัดเจนที่สุดนะคะคุณผู้ชม
แต่ทางด้านคุณหญิงเองก็ลุ้นแหละว่าคนนี้เจ้าชายหมูสับเนี่ย
จะใช่ตัวจริงของคุณแม่อ้ำเราหรือเปล่า
แต่ว่าจริงพี่หนิงก็บอกว่าไฮโซโพกดูแลดีทุกคน

ต้องแล้วสิ่งที่ทำอยู่ถูกต้องแล้วเพราะแม่อ้ำรักเพื่อนมากนะ